ส่วนกีฬาวันนี้ที่แนะนำกันนะครับก็คือว่ายน้ำ

กีฬาทางน้ำแล้วกันนะครับเพราะว่ากีฬาทางน้ำเนี่ย
ชิงเหรียญทองเยอะมาก
เหรียญทองนะครับความหวังของกีฬาทางน้ำในทัพผู้หญิงของไทยเนี่ย
มีน้อยกว่าชาติอื่นนะครับแต่ว่าอยากจะพูดถึงแล้วกัน
ถ้าเกิดว่าจำแนกออกมา ทีละประเภทการแข่งขันของเรามีลุ้นจากอะไรบ้างนะครับ
ไปถามที่ทางโค้ชตึกก่อนนะครับคุณธนาวิทย์โถสกุลเลขา
ที่การสมาคมกีฬาว่ายน้ำก็บอกว่าสถานการณ์ของการลุ้นเหรียญของทีมว่ายน้ำไทย
ปัจจุบันชาติในอาเซียนพัฒนามากแล้วก็นักกีฬามีผลงานระดับโลก
เพราะว่าโอลิปิกล่าสุดนี้ก็มีเหรียญทองด้วยนะครับ
ไทยได้หนึ่งเหรียญทองจากระดมยศมาสเจือในประเภทกบสองร้อยเมตร
หมายของไทยนะครับมองที่ประเภทกบเป็นหลักอยู่แล้วจากสถิติที่แล้วนะครับ
ทีมไทยมีสถิติที่เหนือกว่าคู่แข่งเล็กน้อย
ส่วนชาติอื่นนะครับก็สู้ยากเหมือนกันนะครับดูแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างลำบาก
มาเลเซียเองเจ้าภาพเนี่ยก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ค่ะ
ว่ายน้ำเนี่ยเราคงหวังได้กับประเภทกบทั้งชายทั้งหญิงเท่านั้นเองในในขณะนี้เราดูจากสถิตินะ
ทีมชายก็หวังจาก เจมส์บอนด์นะหรือณัฐพงษ์เกตอินเนี่ยจากกบสองร้อยเมตร
สำหรับกบหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยก็เราก็หวังไว้จากระดมยศมากเจือนะครับ
แล้วก็สำหรับกบผู้หญิง สองร้อย เมตร เราก็หวังจากเพียงขวัญ
ซึ่ง สาม รายการนี้เป็นรายการที่เรามีสถิติค่อนข้างจะเหนือกว่า นักกีฬาทั้งสิงคโปร์และ เวียดนาม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็คงประมาทไม่ได้ แต่ถือว่าสามเหรียญเนี่ยใกล้เคียงที่สุด
มาดูกันดีกว่าค่ะว่าสามเหรียญทองสำหรับนักว่ายน้ำไทยที่เป็นความหวังมีใครบ้าง
มีตั้งแต่เจมส์บอลนะคะนัทพงศ์เกตอินที่โดนแข่งห้ามแข่งระดับนานาชาติไป สอง ปี
จากการตรวจดบไม่ผ่านครั้งนี้จะลงแข่งขันประเภทกบหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็สองร้อยเมตร
ซึ่งในซีเกมเจมส์บอลก็คว้าไปแล้วทั้งสิ้นห้าเหรียญทอง

ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะก็คือเจ้าของเหรียญทองครั้งที่ผ่านมา

ก็มีลุ้นในประเภทกบสองร้อยเมตร
ซึ่งถือว่ารายการนี้เป็นรายการความหวังสูงสุดของทีมว่ายน้ำไทย
จำชื่อไว้นะครับกบสองร้อยเมตรประดงยศมาเจือครับ
ส่วนมาประเภทหญิงกันบ้างนะคะก็เป็นเพียงขวัญปะพะ ปวะโพตกูล ปวะโพต
เป็นนักกีฬาความหวังสูงสุดของไทยในประเภทหญิงนะคะ
ก็จะลงแข่งขันในประเภทกบเดี่ยวผสมแล้วก็ผัดผสมสี่คูณหนึ่งร้อยเมตร
ซีเกมครั้งที่แล้วคว้ามาได้สี่เหรียญเงิน
คือทั้งสี่อีเวนต์เนี่ยแพ้ให้กับนักกีฬาจากเวียดนามคนเดียวทั้งหมดเลย
รายการที่ลุ้นมากที่สุดกบสองร้อยเมตรหญิงเหมือนกัน
คือกบสองร้อยเมตรชายและกบสองร้อยเมตรหญิงเรามีลุ้น
ครับในอดีตนะครับพูดถึงกีฬาว่ายน้ำ
เคยเป็นกีฬาที่กวาดเหรียญทองให้กับทัพนักกีฬาไทยนะครับ
แต่ปัจจุบันว่ายน้ำไทยก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน
ปัจจัยสำคัญคืองบประมาณสำหรับการจ้างผู้ฝึกสอน

ที่ผ่านมางบไม่เพียงพอแล้วก็ขาดบุคลากรผู้ฝึกสอนที่ดี

ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณเข้ามารับตำแหน่งนายกสมาคม
ก็วางแผนที่จะสร้างนักกีฬาระยะยาวครับ
ปัจจุบันได้ไซมอนโจรสนะครับที่เป็นโค้ชชาวอังกฤษ
ที่มีค่าใช้จ่ายประมาณสามแสนต่อเดือน
ซึ่งทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนเนี่ย

ชี้วัดไปเลยนะครับว่ามาถูกทางหรือยังสำหรับสมาคมว่ายน้ำ
จากนี้ครับก็มีการสร้างนักกีฬาใหม่

เพื่อให้ทีมว่ายน้ำไทยนั้นกลับมาเทียบชั้นในระดับเอเชียอีกครั้งเลยนะครับ
แล้วก็จะทุ่มงบประมาณสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก
ให้กับนักกีฬาแล้วก็ผู้ฝึกสอนได้ใช้งานร่วมกันครับ
ค่ะ ผมมองว่าปัจจัยหลักที่เป็นปัญหาของสมาคมว่ายน้ำมากที่สุด

ว่าเนื่องจากว่าผู้ฝึกสอนที่มีคุณภาพหรือชื่อชั้นสูงๆเนี่ย
ไม่ไม่ยอมที่จะมาเพราะว่าเนื่องจากค่าใช้จ่าย
หรือว่ารายได้เขาค่อนข้างจะสูง
เมื่อตอนเขาเตรียมซีเกมเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย
เขามาทั้งสตาฟหกเจ็ดคนนะ
งั้นเขาก็ จ้างตกแล้วเฉลี่ยเดือนละประมาณสัก สามสี่ ล้านบาท
ซึ่งเขาเขาลงทุนที่จะจ้างขนาดนั้นเลย
เรากลับมาจากซีเกมเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว

เงินเดือนก็ร่วมสามแสนบาท ต่อเดือนนะนะ
ซึ่งเข้ามาเตรียมงานคราวนี้ก็ให้นักกีฬา
คือระดับ ครีมครีมให้เขาไป ซ้อมอยู่ประมาณ สี่ห้า คน
ซึ่งตอนนี้เราก็จะพิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่เราเตรียมการให้เขามาร่วมสองปีเนี่ย
ผลงานเขาจะระดับไหนนะ
ซึ่งณปัจจุบันนะตอนนี้นะคะนักกีฬาในระดับอาเซียน
ก็พัฒนาตัวเองไปถึงระดับเอเชียแล้วก็ระดับโลกก็มีมาแล้วด้วยนะคะ
ถือเป็นนักกีฬาอาเซียนคนแรกที่ได้เหรียญทองในโอลิมปิกจากการแข่งขันว่ายน้ำ
ซึ่งนอกจากผีเสื้อท่าถนัดที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกแล้วนะคะก็ยังถนัดการว่ายฟรีสไตล์ระยะสั้น
คือล่าสุดเนี่ยเก้าเหรียญทองครั้งที่แล้วนะครับครั้งนี้ก็ลงเก้ารายการเดิม
ก่อนนั้นก็ได้ไปแล้วห้าเหรียญทองนะครับตั้งแต่เขาลงแข่งมาเนี่ยก็ถือว่า
ดีกรีณเวลานี้คือดีสุดในผู้ชายสำหรับในอาเซียนในเอเชียนะครับ
ระดับโลกเนี่ยก็กำลังพัฒนาตัวเองขึ้นต่อไปแต่แน่นอนครับพอประสบความสำเร็จแล้วนะครับ
ก็ถูกจับตามองในกีฬาซีเกมเพราะเขาตั้งใจว่าเขาจะทำลายสถิติโลกที่รายการซีเกมนี่แหละนะครับ
อีกหนึ่งคนก็คือทางโค้เจิงเวิร์นนะครับที่คว้าเจ็ดเหรียญทองจากซีเกมที่สิงคโปร์
ก็เป็นนักกีฬาที่เก่งท่ากันเชียง ซึ่งงานที่แล้วเนี่ยเขาสร้างสถิติใหม่ของซีเกมได้ทั้งสามรายการในท่ากันเชียง
ก็ไม่น่ามีใครสู้ได้นะครับเมื่อรวมเหรียญทองในประเภทชายยี่สิบเหรียญทองจากทั้งสองคน
สิงคโปร์น่าจะกว่าเหรียญเกินครึ่งจากทั้งสองคนนี้รวมกันไปถึงประเภทไหว้ผลัดด้วย
เวนต์ที่แต่ละชาตินะครับต้องแย่งกันเนี่ยจะอยู่ที่ประเภทกบฟรีสไตล์ระยะกลางแล้วก็ฟรีสไตล์ระยะไกลเท่ากัน
คือเหงียนทีอันเวียนเป็นเจ้าของเหรียญเงินชิงแชมป์โลก สองพันสิบห
ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยถนัดว่ายน้ำระยะไกลคว้าไปแล้วแปดเหรียญทอง
ตัดสินใจไม่เข้าร่วมการแข่งขันด้วยก็เลยน่าจะเป็นโอกาสของเหงียนทีอันเวียนนี่แหละ
น่าจะได้เหรียญทองเป็นกอบเป็นกำแล้วก็ชาติอื่นๆก็ต้องไปแย่งกันเองแหละที่เหลือ
อย่างที่อันเวียนเนี่ยจริงแล้วเนี่ยถามว่าเขาเก่งในวัยเด็กไหมเนี่ย เราไม่ได้เห็น

มันก็จะทำให้มีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเอง

ทักษะการดึงสโตรกยังไงให้มันไปได้ไว

กลับมาอีกครั้งนะครับว่ายน้ำก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
กีฬาทางน้ำอีกยี่สิบเหรียญทองนะครับ
จะมาจากกระโดดน้ำระบำใต้น้ำแล้วก็โปโลน้ำ

โอกาสที่ไทยจะได้เหรียญจากกีฬาเหล่านี้เนี่ย

ที่พอจะเบียดในการลุ้นเหรียญทองได้นะครับ

ภาพมาเลเซียจัดแข่งสิบสามเหรียญทองนะครับ
โดยเพิ่มอีเวนท์ที่ไม่มีในโอลิมปิกด้วยนะครับ
ก็คือสปิงบอร์ด๑เมตรชายหญิง
แล้วก็สปิงบอร์ดสามเมตรคู่ผสม
ฟอร์มสิบเมตรคู่ผสมแล้วก็ทีมผสม
ปัจจุบันเนี่ยมาเลเซียสร้างผลงานระดับโลกนะครับ
กระโดดน้ำได้อย่างต่อเนื่องล่าสุดครับ

คว้าแชมป์โลกกระโดดน้ำประเภทแพลตฟอร์มสิบเมตรดังนั้น

ก็คือเขาได้เหรียญทองนอนมาแล้วล่ะตอนนี้

ที่มาเลเซียเนี่ยเป็นชาติเดียวจากอาเซียนที่ได้โคต้า

หากไม่ผิดพลาดมาเลเซียจะเก็บเหรียญทองจากกีฬาประเภทนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ

ส่วนสมาคมไทยนะคะก็ตั้งเป้าไว้มากที่สุดก็คือเหรียญทองแดงนะคะ
เพราะว่าศักยภาพของนักกีฬายังไม่สามารถต่อกรกับชาติคู่แข่งได้
เช่นเดียวกันกับระบำใต้น้ำที่มาเลเซียน่าจะกวาดเหรียญได้ทั้งหมด
มีสิงคโปร์ที่สามารถสอดแทรกขึ้นมาได้บ้างส่วนไทยก็ตั้งเป้าที่ทองแดงเหมือนกัน
ขณะที่โปโลน้ำในประเภทหญิงทีมไทยก็มีลุ้นป้องกันแชมป์อีกหนึ่งสมัย
ทองคืนให้ได้โดยณตอนนี้นะคะทีมโปโลน้ำไทยก็ไปเก็บตัวที่
ประเทศกรีสก่อนที่จะลงสู้ศึกนี้แต่ว่าในศึกโปโลน้ำชิงแชมป์เอเชีย
ปีที่ผ่านมาไทยก็สามารถชนะสิงคโปร์ด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างจะห่าง
ก็ถ้าไม่ประมาทน่าจะป้องกันแชมป์ได้อีกสมัย ส่วนโปโลน้ำชายค่ะศักยภาพทีมไทยน่าจะสู้กับสิงคโปร์
แล้วก็ต้องเจอกับเหลี่ยมเจ้าภาพด้วยเพราะว่าจัดให้ไทยแข่งขันติดต่อกันสามวันไม่มีการหยุดพักก็อาจจะเสียเปรียบนิดนึง จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของกีฬาทางน้ำที่ วันนี้นำเสนอนะครับ ค่ะ
ให้ได้รุ้นกันในซีเกมแน่นอนนะครับอดใจรอกันสักหน่อย